ทุกผู้ชมครับไปดูความคืบหน้าคดีของน้องการนะครับ
เด็กชายวัยหกขวบที่จันทบุรีนะครับ
ตกลงล่าสุดนะฮะตำรวจภูทรภาคสองแล้วก็แพทย์นิติเวช
ของโรงพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรีเนี่ยออกมาแถลงยืนยัน นะฮะ
ระบุว่าน้องการเสียชีวิตจากการถูกสัตว์ที่มีพิษ
กัดจนเสียชีวิตไม่ใช่การฆาตกรรมนะฮะเพราะว่าก็สอบถามกันอยู่
พอสมควรว่าตกลงแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับเด็กนะฮะ
ไปเสียชีวิตอยู่ในสวนในพื้นที่ใกล้ใกล้กับบ้านพักของอา
ที่ไปรับจ้างเฝ้าสวนมังคุดเก็บมังคุดให้กับเจ้าของสวนเขาเนี่ยครับ
วันนี้นายแพทย์อนิรุธวรวาสแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลพระปกเกล้านะครับ
ระบุว่าไม่สามารถระบุสาเหตุการตายของน้องการได้นะครับ
ซึ่งการตายอาจถูกสัตว์มีพิษเช่นงูพิษกัด
แต่จากการตรวจสภาพศพเนี่ยสามารถบ่งชี้ได้ว่า
ไม่ได้เกิดจากการฆาตกรรมแน่นอนนะฮะเพราะบาดแผลก่อนตายไม่ทำให้ตายได้นะฮะ
บาดแผลที่พบเป็นรอยชะกันซึ่งเกิดจากการกัดแทะของสัตว์
เป็นบาดแผลที่เกิดขึ้นภายหลังน้องการเสียชีวิตไปแล้วนะฮะ
นี่เป็นการแถลงนะครับจากทางแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรีนะครับ
แล้วจากการตรวจสภาพศพเบื้องต้นนะครับ แพทย์ระบุว่าไม่พบการบาดเจ็บ
บริเวณศีรษะลำคอแล้วก็ช่องอกซึ่งเป็นส่วนสำคัญของร่างกาย

การสัตว์ใดๆทั้งสิ้นนะครับหรือลักษณะการแพร่ของสัตว์นะครับเพราะฉะนั้นถ้าณเบื้องต้นตอนนี้ก็ต้องตอบว่าเรายังไม่มี
ที่บ่งชี้ว่าเป็นลักษณะของการ

ท่านก็เป็นพระที่วัดโป่งแร็ดนะฮะที่ท่านก็ทำพิธีชาปนกิจศพ
แล้วก็สวดศพให้กับน้องการตั้งแต่รับศพมาด้วย
เชื่อว่าน้องการเนี่ยถูกสัตว์มีพิษกัดจนเสียชีวิต
แล้วก็มีพวกตัวเงินตัวทองมากัดแทะศพอะไรพวกนี้นะครับ
พอวันนี้มีการแถลงของทางแพทย์นิติเวศที่จันทบุรีนะฮะ
คุณครินกระมุดโยธินผู้สื่อข่าวของเราไปคุยกับพระบังเอิญนะครับ
ท่านบอกว่า ตั้งแต่พิธีชาปนกิจศพน้องการเสร็จไปเนี่ยนะอา
กับอาสะพ้ายก็มาทำบุญให้กับน้องการทุกเช้า
อย่างในวันโกนที่ผ่านมาอาสะพ้ายก็มาเล่าให้กับพระฟัง
บอกว่าฝันถึงน้องการน้องการเนี่ยมาหาใส่ชุดขาว
เหมือนกับคนถือศิลป์เลยนะมาปรากฏตัวให้เห็น
พอเห็นแล้วเนี่ย ก็ค่อยหายไปนะครับ
ก็เลยเชื่อว่าน้องการคงจะได้รับผลบุญที่ทางครอบครัวเนี่ยทำไปให้แล้ว

แต่แม่เขาก็ฝันไม่ดีหนูฝันว่าผ้าขาวที่ห่อลูกก็ขาด
แล้วมันหมายความไงก็บอกว่าแม่ทำอะไรขัดบกตกพ่องหรือเปล่า
ผ้าขาวคือเป็นสิ่งที่บริสุทธิ์นะแล้วทีนี้ผู้เป็นแม่ฝันน่ะ
แม่แม่ยังทำอะไรไม่เต็มที่ให้กับลูกนะ
แล้วแม่เขาก็ทำทำตาแดงก็เหมือนจะร้องไห้
อย่างไรก็ตามนะครับทางคุณอาของน้องการนะครับ
นายสุธิเกียจนนทิจันทร์นะฮะบอกว่า
พอมีผลการแถลงจากแพทย์นิติเวศที่โรงพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรีออกมาเนี่ย
ก็เริ่มคลายความเครียดความกังวลลงไปได้บ้าง
หาว่าอาหรือเปล่านะหวังจะได้เงินประกันชีวิตที่หลานชายเพิ่งเข้าโรงเรียน
แล้วก็มีประกันหมู่กับทางโรงเรียนไว้หรือเปล่า
แต่แม้ว่าทางแพทย์นิติเวศที่โรงพยาบาลพระปกเกล้าที่จันทบุรี
จะยืนยันว่าน้องการไม่ได้เสียชีวิตจากการถูกฆาตกรรมนะครับ
แต่อาบอกว่าเดี๋ยวขอรอผลการตรวจอย่างละเอียดจากนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจด้วย
เพราะว่าจะได้บ่งชี้ได้ว่าถ้าหลานเนี่ยถูกสัตว์มีพิษกัดเนี่ยมันมีพิษหลงเหลือค้างอยู่หรือเปล่า
แล้วเป็นสัตว์ชนิดไหนแบบไหนอะไรยังไง